นักแสดงสาวสวยคุณตังโมนิดาด้วยนะคะ
ซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดครบรอบ

ที่มันแฮปปี้มันมีความสุขมากจริง

เพราะว่าของขวัญสุดพิเศษที่เธอบอกว่า
มันเป็นการรอคอยที่ยาวนาน
แล้วก็คุ้มค่าที่สุดในรอบสามสิบปีในชีวิตก็คือ

การได้เห็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
คือคุ้มค่ามากในรอบ สามสิบ ปีมันต้องยิ่งใหญ่มากนะคุณ

ซึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะเธอมีการโพสต์ภาพถ่ายร่วมกันกับคุณพ่อและคุณแม่
พร้อมทั้งข้อความสั้นแต่ว่าซึ้งกินใจมากเลยว่าครอบครัวคือของขวัญจากพระเจ้านะคะ
ก็คอมเมนต์ของเหล่าฟอลลอเวอร์ที่เข้ามาติดตามก็เข้ามาชื่นชมกันมากมาย
มีการอวยพรวันเกิดให้กับเธอด้วยนะคะดูทีท่าว่านาทีนี้เนี่ยสาวแตงโมจะแฮปปี้สุดเลย
รวมไปถึงรูปเมื่อกี้ด้วยคุณเห็นไหมเป็นภาพร่วมเฟรมกับอดีตคนเคยรักอย่างหนุ่มแต๊งพงศกร
ที่มีการปล่อยให้เป็นปริศนาอยู่ว่าเอ๊ะมันอาจจะมีการลมพัดหวนหรือว่าถ่านไฟเก่ามันจุดติดขึ้นมาหรือเปล่า

ว่าสิก่อนหน้านี้คุณเห็นทริปที่เขาไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศไหม ใช่ไง

คือเขาไปกันสองคนหรือเข้าไปกันหลายคน
นั่นน่ะสิแต่ว่าภาพร่วมเฟรมมันมีแค่สองคนไง
สรุปว่าเขาไปด้วยกันจริงใช่ไหม
น่าจะไปด้วยกันไม่งั้นจะมีภาพร่วมเฟรมออกมาได้อย่างไร
มันก็มีแบบโมเมนต์น่ารักที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะมี จะมีลุ้นหรือเปล่า

ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แตงโมมีความสุขมากที่สุดเลยล่ะ
ช่วงนี้ชีรู้สึกว่าดูแบบว่ามีแบบว่ามีรอยยิ้มอยู่บ่อยนะคะ
ครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ให้กำลังใจเธออย่างที่

นี้มันน่าสงสัยจริงแต่ดิฉันคิดว่าอีกไม่นานหรอก
แตงโมจะต้องออกมาเคลียร์แน่นอนว่า
สถานะความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตคนรักเก่าอย่างหนุ่มแต๊งเนี่ย
ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวต้องรอให้แตงโมออกมาเคลียร์ให้เราได้ฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ